บอกแล้วคุณผู้ชมค่ะคำเตือนในช่วงนี้

ใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารต้องขออภัยมาในโอกาสนี้
เพราะว่าวันนี้เรายกร้านเด็ดร้านดัง
เรียกได้ว่าเป็นร้านขนมจีนเจ้าเก่าแก่
เขาบอกว่าเด็ดจริงน้ำยานี่มาเพียบเลยคุณชนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราสองคนและคุณนิวนาว
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องยกมาที่นี่ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านที่เราพูดถึงนั้นคือร้านอะไร
โอ้ยนี่ไงนี่ไง สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจดเท้า
ค่ะ สวัสดีต้อนรับแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะร้าน
สมชายขนมจีนปักใต้ถูกไหมคะ ใช่ครับ
ร้านนี้อยู่ที่ตลาดรังสิตเราสามคนไปตลาดรังสิตมาแล้ว
แล้วก็ไปชิมอาหารอร่อยมานี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ประทับใจมาก
เลยว่ายกกันมาในสตูดิโอนี้มันจะเด็ดขนาดไหน

ค่ะลุงสมชายจริงนะ ตัวจริงเสียงจริง ตัวจริงนะ ไม่ใช่เป็นมาสคอตไม่
ได้ปลอมตัวมาแต่อย่างใดวันนี้ กับลูกสาว
ครับ ผมลูกสาวก็ คือคุณ คุณเจนะฮะ พี่คุณสมชายช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ร้านของเราเปิดมากี่ปีอะไรยังไงบ้างเลย ค่ะคุณเจ นี่เป็นทายาท ค่ะ เออก็ประมาณเราๆเกือบสามสิบปีแล้วครับผม ครับผม อ่า ที่ตลาดรังสิตครับผม ครับสามสิบปี ที่ตลาดรังสิตนี่แหละ คะ สามสิบปีแล้วใช่ไหมคะ ความเด็ดของร้านเราที่แตกต่างจากที่อื่นคืออะไร
มาช่วงระยะหลังนี้เราก็ทำแป้งสดนะ ทำไปแล้วก็
เป็นขนมจีนเส้นสด นั่นไปเลยฮะเส้นสดเลยครับ ครับผม ใช่ ที่ทำที่ ที่ร้านเลยทำกันแบบสด
เรียกได้ว่าเป็นขนมจีนเส้นสดแล้วก็ทำสดที่ร้านด้วย
เป็นเส้นที่แบบว่าทำเองคิดค้นสูตรขึ้นมาเองด้วย
แล้วในร้านนี้มีน้ำยาทั้งหมดกี่อย่าง ทั้งหมด เก้าอย่างครับ
อย่าง มีอะไรบ้างคะ มีก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาใต้
น้ำยาใต้ กะทิกรุงเทพ น้ำยากะทิกรุงเทพ และเป็นน้ำยาปู น้ำเงี้ยว ยาปูก็มี น้ำเงี้ยว
แล้วเป็นน้ำยาป่าป่าขาไก่ ใส่ลูกชิ้นก็ได้ฮะแล้วก็เป็นแกงไตปลา ครับ ค่ะ
แกงไตปลานี่ต้องมี เผ็ดหน่อยแล้วก็เขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่นี่ต้องมาเหมือนกัน ทานกับขนมจีนนี่อร่อยมาก ครับผม
แล้วส่วนสุดท้ายอันนี้ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็เป็นน้ำพริก ชื่อน้ำพริกแต่ไม่เผ็ด
อ่า เป็นน้ำพริกแบบหวาน อ่าพริกแบบหวาน อยากให้ดูอยากให้ดูอันนี้
บางคน ก็จะเขาจะกลัวว่าน้ำพริกนี่คงจะเผ็ดจริงๆแล้วไม่เผ็ดนะน้ำพริกใช่
น้ำพริกตัวนี้นะผมทานแล้วหอมหวานอร่อย ครับผม
มันจะหวานมันแบบไม่ได้หวานเลี่ยนคุณผู้ชมแล้วเนี่ยลองทานดู
เวลาทานทานคู่กับอะไรรู้ไหมทานคู่กับพวกน้ำยาที่เหลือ
ที่มันเผ็ดใส่ลงไปด้วย ผสมกันได้ใช่ไหมคะมันสามารถทานแบบผสมกันได้
อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าที่จะชื่นชอบกันไป ครับ
น้ำยาไหนขายดีสุดคะคุณลุง ก็จะเป็นน้ำยา
กะทิกรุงเทพ กะทิกรุงเทพทานง่ายหน่อย น้ำยาปูน้ำพริกมันก็จะขายกันได้หมด
น้ำยาป่า ครับผม ผมว่า น้ำยา ปูเนี่ย เออ จริงๆก็ขาย ดีหมดลุงบอกขายดีทุก
ยาป่านี่ก็เอาใจคนอีสานหน่อยอร่อย
อันนี้เป็นแบบป่าแบบอีสาน อ่าครับผม
แล้วก็มีแบบเอาใจคนเหนือก็มีน้ำ เงี้ยว ภาคใต้ก็มี โอ้โห ถือว่าครบ เลยนะเหนือ ก็มีฮะน้ำเงี้ยว ภาคใต้ ก็น้ำยาใต้ กับแตงไตปลาครับ
แต่ที่สำคัญที่เหลือไปเห็นด้านข้างอันนั้นค่ะพิเศษมากเลยนี่
อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนซาวน้ำ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะยกมาให้กล้องได้ดูนะฮะค่ะ
นี่ขนมจีนซาวน้ำ ผมบอกเลยไม่ได้หาทานกันง่ายครับผม
มันไม่ได้มีขายกันทุกร้านที่เป็นร้านขนมจีนใช่จะมีเฉพาะบางร้านเท่านั้น
แล้วมันเหมาะเหมาะมากกับช่วงที่หน้าร้อน

เมนูขนมจีนซาวน้ำนี่มีตลอดไหมคะ
มีตลอดครับผมมีมาตั้งแต่เปิดร้านเลยครับผม
เหรอคะคือถ้าเกิดว่ามาร้านขนมจีนลุงสมชายเนี่ยอยากทานซาวน้ำได้เลย

แตกต่างของขนมจีนซาวน้ำกับน้ำยาอื่นๆมันคือยังไงคะคุณลุง มัน
ซาวน้ำมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม

ถ้าเปรี้ยวก็เป็นมะนาวเอ้าหวานแล้วก็เราก็ใส่น้ำตาล

แล้วก็จะเป็นกุ้งแห้งอะไรพวกนี้กระเทียม

จะเป็นแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังขาดอยู่ก็คือนี่ที่ผมถือ
กะทิราดไปแล้วก็ทานได้เลยครับ
กะทิใส่กะทิลงไปด้วย

แล้วถามคุณเจหน่อยว่าลูกค้าเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนต่อวันขายได้ดีขนาดไหนคะ
ก็ถ้าปกติขนมจีนก็ประมาณวันละร้อยกิโลค่ะ ค่ะโอ้ ขนมจีนขายวันหนึ่งเป็นร้อยกิโลเลยเหรอคะ แล้วแล้วน้ำยาคะขายเยอะแค่ไหน นับเป็นก็น้ำยา จะ
คือร้านนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราไปชิมมาเองแล้วเราก็การันตีว่ามันอร่อยเด็ดจริง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณชนะลองชิมแล้วบอกรสชาติหน่อย
แต่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขามีบริการแบบ Delivery ด้วยใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะ แต่ว่าจะ เป็นพี่วินบริการโดยพี่วิน ค่ะ
ก็คือได้รายได้ที่ตลาดด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย

ก็โทรหรือไม่ก็เราจะมีไลน์
หรือไม่ก็เข้าเพจเฟซบุ๊คได้เลยค่ะ
สมชายขนมจีนปากใต้ขีดรังสิตนะคุณผู้ชม

คุยไปคุยไป ผมจะทำให้ดูว่าเนี่ยเวลาเวลาทานขนมจีนซาวน้ำเนี่ยเขาทำกันยังไง
เพราะว่าที่นี่นะเขาปรุงมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ใส่พวกน้ำตาลพวกพริกป่นอะไรมาเรียบร้อยแล้วคุณแค่ ราด น้ำกะทิ ลงไปคลุกเคล้าให้ เข้ากัน
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จปั๊บยังไงรู้ไหม เข้าปากดิ ค่ะ
คลุกเขาให้เข้ากันแล้วก็รอคุณชนะชิมแล้วเดี๋ยวบอกรสชาติ
แต่เดี๋ยวจะถามเรื่องของวัตถุดิบก่อน
วัตถุดิบต่างเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นวัตถุดิบที่เป็นใช้ปลาแบบปลาทะเลอะค่ะ
ปกติแล้วขนมจีนทั่วไปเราจะเห็นน้ำยาปลาก็จะเป็นปลาช่อนใช่ไหม
แต่ว่าทำไมเราถึงต้องใช้วัตถุดิบเป็นปลาทะเล
ก็คือปลาทะเลปลาน้ำดอกไม้เนี่ยเนื้อจะเยอะค่ะ
ใช่ค่ะเวลาเราไม้นี่คือมันจะฟูอร่อยไม่เหม็นขาว
แล้วอย่างนี้ต้นทุนมันจะสูงไหมคะ ใช่ค่ะแต่ก็คือเพื่อลูกค้าเราทำได้ อ๋อ นี่ เป็นไงเสียง
เสียงอ้อนขนาดนี้ สุด ยอด ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดเลย ขายจานละเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นน้ำยาปูนะคะเก้าสิบ ถ้าเป็นน้ำยาธรรมดาสี่สิบบาท น้ำยาปูเก้าสิบ
อุ้ยราคาก็ไม่แพงนะ เขียวหวานห้าสิบ ใช่แต่เขียวหวานห้าสิบ ใช่
คือทุกอย่างจะเป็นขนมจีนเส้นสดทั้งนั้นเลย ใช่
คุณชนะคะยังไม่ได้บอกว่าให้ชิมเลยค่ะ ไม่เนี่ยต้องให้ชิมดู
จะให้คุณชิมน้ำยาป่า เดี๋ยวไว้กินที่หลังน้ำยาป่ากินนี่ก่อน
ซาวน้ำคุณผู้ชมดูนะกล้องไหนนี่เลยให้ดู ขนมจีนซาวน้ำ
คือชามไอ้ช้อนนี้นะจัดมาเต็มมีทั้งสับปะรด
มีทั้งตัวกระเทียมแล้วก็ ราดน้ำกะทิลงไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
มะนาวก็บีบลงไปแล้วด้วยเดี๋ยวอย่างเดียวคือเอาใส่ปาก เอา หนึ่งสองสาม
ชนะคะ เวลาทานนะคะเขาต้องให้เส้นมันยาว อ๋อเส้นมันยาวๆ

บีบมะนาวหรือยังคะ บีบแล้วไม่ต้องถามถามเยอะจริง

หนึ่งสองสามคุณชนะคุณชนะ คุณชนะ

ไม่ทันแล้วค่ะคุณทานไปเรียบร้อยแล้ว
คุณชนะเคี้ยวก่อนนะเดี๋ยวบอกรสชาติว่ารสชาติของขนมจีนซาวน้ำเนี่ย
มันจะแตกต่างกันยังไงคือบางคนต้องบอกว่า
เด็กเยาวชนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักขนมจีนซาวน้ำ
เพราะว่ามันหาทานยากมากคุณทานสกปรกมากคุณชนะใช่
เวลามันคลุกเขาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่ารสชาติก็คือมันหอมหวานมัน
อธิบายหน่อยว่ามันแตก ต่างยังไง เปรี้ยว มะนาว
แต่ว่ามันได้ความหอมหวานแล้วก็ได้ความหวาน
แบบว่าเปรี้ยวของตัวสับปะรดด้วยสับปะรดนี่ใส่ลงมาเนี่ย
คือมันไม่ได้มันไม่ได้รสชาติแหลมแบบบาดลิ้นอะนึกภาพออกไหม ใช่คุณผู้ชม จะฉ่ำๆ
ก็โทรมา ที่เบอร์ร้านหรือไม่ก็เพจก็ได้ ค่ะ ค่ะ ครับ
แล้วก็คือเราก็จะคำนวณคน แล้วเราก็จะคิดราคาต่อหัวไป ค่ะ
นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะ
ว่าคุณผู้ชมใครที่สนใจหรือว่าอยากจะโทรไปสั่งล่วงหน้าก็ได้ว่าวันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปรับ
แบบนี้ก็ได้เหมือนกันจะสั่งเป็นปริมาณเยอะหรือว่าจะขายเฉพาะขนมจีนเส้นอย่างนี้

ได้เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าร้านนี้เป็นขนมจีนเส้นสด
ความที่มันเป็นเส้นสดเนี่ยมันจะแตกต่างจากเส้นอื่นยังไงบ้างคะ
คือมันจะเหนียวนุ่ม และทำใหม่ๆคือเราไม่ใส่ สารกันบูดเลย อืม ค่ะ
ไม่ใส่สารกันบูดอันนี้สำคัญมากนะคะก็คือคงความสดสะอาด
แล้วก็คุณผู้ชมต้องดูว่าที่ร้านเนี่ยเขาทำเส้นสดกันแบบที่ร้านเลยวันต่อวัน
เพราะฉะนั้นแล้วเห็นถึงเรื่องของความสะอาดแน่นอน
วันนี้ก็ให้คุณลุงสมชายกับคุณเจฝากร้านหน่อยว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนขายวันไหนบ้าง

ก็คือมี สาม สาขานะคะมีตลาดรังสิตก็จะเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ ค่ะ
แล้วก็ส่วนสาขาเซียร์รังสิตค่ะจะเปิดตั้งแต่เที่ยง ยันสามทุ่ม ครับ ค่ะ
แล้วก็สาขาตลาดสะพานแดงจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันสองทุ่มค่ะ
ตอนนี้มีสามสาขาแล้วนะ ใช่ สาขาแล้ว
คือรับประกันว่าทุกสาขานี่คือของเหมือนกันหมดรสชาติเหมือนกันหมดการันตีโดยคุณลุงสมชาย

โอ้โหสุดยอดจริงวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณลุงสมชาย
ทานหมดแล้ว ทานทั้งหมดด้วยวันนี้ที่เหลือเป็นของดิฉันหมดแล้ว